ดูต่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วไฟมันลุกท่วมรถเลย
ทีนี้คำถามคือเอ๊ะรถโหลดเตี้ยมันมีส่วนไหม
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีส่วนนะคะแต่มีส่วนเพราะอะไร

เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
ดูสภาพรถสิคะคุณผู้ชมคือไม่เห็นสีของเดิมของมันแล้วอะ
เพราะว่าไฟมันลุกท่วมไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุที่ถนนในหมู่บ้านน้ำครั่งที่หมู่เจ็ด
ตำบลวังบานอำเภอหลมเก่าที่เพชรชบูรณ์ค่ะ
อยู่ใกล้กับทางเข้าสำนักสงฆ์บ้านน้ำครั่งน้อย
แล้วก็นำร่างของคนขับรถที่โดนไฟไหม้จนเกรียมออกมา
ซึ่งผู้เสียชีวิตคือนายวรณัฐวงเรืองอายุหกสิบห้าปีนะคะ
ทะเบียนกไก่ททหนึ่งสี่สี่เก้าเพชรชบูรณ์เนี่ย
ไฟไหม้วอดเสียหายทั้งคันเลยนะคะ
จากการสอบถามพระที่จำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์บ้านน้ำครั่งน้อย
ก็คือพระลวดฉันทโกพระท่านก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพระท่านกำลังเตรียมจะส่งน้ำจะอาบน้ำเลยนะ
แล้วก็เห็นรถคันนี้วิ่งผ่านมาอึดใจเดียวเท่านั้นแหละโยม
คือเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นเลย
พออัตมาหันไปดูก็เห็นควันพวยพุ่งออกมาจากรถ
แล้วรถเก๋งคันนี้ก็ถลายไปตามถนนจนไปอยู่ข้างทาง
แล้วเสียงระเบิดมันดังนะบึ้มอีกสองครั้ง
คือดังรวมถึงสามครั้งพระเห็นช็อกเลยนะฮะ
แล้วดูสิคือเปลวไฟมันก็พวยพุ่งไปทั่วเลยที่รถเก๋ง
ทีนี้พระท่านก็เลยรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วก็จากการที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบซากรถที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า มันเกี่ยวกับโหลดเตี้ยยังไงรู้ไหม
เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากท่อน้ำมันรั่วคุณชิสา
ทีนี้พอท่อน้ำมันมันรั่วแล้วรถโหลดเตี้ยใต้ท้องอะคุณ
พื้นที่มันก็จะน้อยถูกไหม มันก็จะสะสมความร้อน
ถูกต้องแล้วมันอาจจะไปครูดกับพวกก่อนหินบนถนน
ถนนที่มันไม่เรียบแบบนี้แล้วก็เลย กลายมาเป็น ประกาย ไฟ ไม่เพราะตรงฝั่งนู้น น่าจะหมดแล้ว

ก็ติดไฟแล้วก็ระเบิดขึ้นมาตุ้มตามเนี่ยนะคะ
กระจกด้านหลังกระเด็นออกมากระแทกใส่คนขับจนคนขับสลบ
ทีนี้พอคนขับสลบแล้วไฟมันลุกท่วมเอาตัวรอดไม่ได้แล้ว
เสียชีวิตอยู่ในรถแบบนี้เลยนะคะ